ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์

วันนี้เรามีหลายประเด็นต้องพูดคุยกันนะคะ

เมื่อเช้านี้หลายคนน่าจะติดตามข่าวกันอยู่นะคะ

เองก็ไปเกาะติดอยู่ที่สารอาญา
สรุปแล้วสำหรับกรณีปี สองพันห้า

แล้วก็มีประเด็นเหตุการณ์สลายการชุมนุมกันเกิดขึ้น
ผู้ที่ถูกกล่าวหามีสี่คน
ก็คือเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี

พลเอกชาวลิศยงใจยุทธ์
แล้วก็พลตำรวจเอกพัชรวาส
แล้วก็พลตำรวจโทสุชาติ

ผลออกมาก็คือยกฟ้อง

หลายคนคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
คือคาดการณ์เอาไว้คร่าวว่าน่าจะรอด

อายการเขาก็ไม่เห็นด้วยนะ
ในคดีพันธมิตรเนี่ยอายการเขา
เรื่องนี้เนี่ยมันแตกต่างกับคดีของคุณยิ่งรัก
คุณยิ่งรักเนี่ยคู่ความ
ก็คืออายการสูงสุด

ปปช เป็นผู้

อันนั้นก็หมายความว่ามีความแตกต่างกันครับท่านผู้ชมครับ

เป็นคดีที่อายการสูงสุดสั่งฟ้อง
คดีพันธมิตรเนี่ยที่สารดีกาตัดสินนะฮะ

แผนกคดีอาญานักการเมือง
วันนี้ตัดสินเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
คู่ความก็คือคู่ที่นำเรื่องนี้ไปฟ้องเนี่ย

เพราะว่าตอนแรกอายการไม่เห็นด้วย
ก็ไม่สั่งฟ้องปปชก็ไปดำเนินการฟ้องเอง นะครับ
กรณีแบบนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากปีห้าหนึ่งใช่ไหม ค่ะ

นายสมชายวงสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ในขณะนั้นจะเข้าไปแถลงนโยบาย

ก็จะต้องไปแถลงนโยบายกับรัฐสภา
ก็ขณะที่เข้าไปนั้นก็มีกลุ่มพันธมิตร

และกำลังจะออกมาก็ออกมาไม่ได้

พูดง่ายว่ามีการสั่งการให้ตำรวจเนี่ย
เปิดทางให้กลุ่มรัฐบาล
ท่านสมชายวงสวัสดิ์แล้วก็บรรดารัฐมนตรีสสอะไรต่างๆเนี่ยนะ

ท้ายสุดรู้สึกว่าคุณสมชายจะปีนรั้วนะ
ปีนรั้วที่สภาออกไปด้านหลัง ใช่ค่ะ
ส่วนด้านหน้านั้นก็มีการยิงแก๊สน้ำตา
ก็เป็นประเด็น อ่าเป็นประทะกันเขาบอกว่าใช้แก๊สน้ำตา
แต่ก็มีวันนี้มีคนที่มารอฟังคำสั่งสารที่เป็นกลุ่มพันธมิตรที่ชุมนุมวันนั้น
ที่เขาบอกว่าเขาโดนเหตุสลายการชุมนุมทำให้เขาขาพิการ

ที่จะบอกกับ ท่านสมชาย
บอกว่าฆาตกรนะครับ

ในขณะที่ท่านสมชายฟังและสารได้ตัดสินสิ้นสุดแล้วนะ
คุณสมชายก็ใช้ทางออกอีกทางหนึ่ง
เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกับกลุ่มคนที่มาชุมนุม

เรื่องนี้จะมีการอุทธรณ์หรือไม่
ปปชก็จะเป็นผู้อุทธรณ์ลักษณะเดียวกัน

ดังเยอะเดือนสิงหา วันที่ รวมกันอยู่เนี่ย
ห้า สิงหาคดีของคุณยิ่งรักใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดสารตัดสินไปในทิศทางที่มีโทษ
คุณยิ่งรักก็สามารถที่จะอุทธรณ์ได้
อันนี้ตามรัฐมนูลฉบับปี หกสิบ นี้นะครับกรณีเดียวกันกับ
วันนี้ครับ เมื่อศาลสั่งยกนะ คดี พันธมิตรนี้ปปชก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้ครับ
คือถ้าเป็น ยกฟ้องเนี่ย ยังสามารถอุทธรณ์ต่อไปได้เลยเหรอคะ

เมื่อมีสิทธิ์อุทธรณ์เพราะว่า เห็น ว่ากรณีของการ มีสารเดี่ยวเนี่ย
คือเดิมเนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะฮะว่าในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนเนี่ย
สารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองเนี่ยลงปุ๊บนี่เป็นอันสิ้นสุด

แต่เนื่องจากรัฐมนุนปี หกสิบ เนี่ยนะได้ปรับปรุง
แล้วก็ได้เห็นว่าต่างชาติ สากลเขาบอกว่าสารเดียวเนี่ย
มันดูแล้วมันเหมือนกับไม่ให้เขาแก้ตัวเลย
ดูไม่ค่อยเปิดโอกาสเท่าไหร่
ก็เลยให้มีการอุทธรณ์ได้ครับ
ถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อคำว่าสารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง

ดังนั้นกรณีวันนี้ที่คดีพันธมิตร
ที่มีการยกฟ้องท่านชาวลิศท่านสมชายอะไรต่างเนี่ย
ท่านนะฮะก็สามารถที่จะอุทธรณ์ได้
ถ้าปปชจะอุทธรณ์ภายในระยะเวลาสามสิบวัน
ครับนะครับอันนั้นก็ต้องรอดูต่อไปว่ามีการอุทธรณ์หรือไม่
แต่กรณีนี้เราก็คงจะไม่พูดเยอะไปนะ

คดีของคุณอภิษฎ นะซึ่งขณะนั้นก็มีการประท้วง ค่ะ
และมีผู้ที่เสียชีวิตเก้าสิบเก้าศพด้วยกันนะครับ
ตอนนั้นในข้อหาเจตนา
เจตนาฆ่าเลยครับเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล
เพราะว่าผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย

ดังนั้นผู้ที่จะทำการฟ้องเนี่ย

เพราะเห็นว่าขณะนั้นปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกอยู่
แต่กรณีนี้ปปชไม่ฟ้อง

เทียบกันว่าแหมอย่างนี้มันสองมาตรฐานหรือเปล่า
เหมือนว่าตรงนั้นมีคนเสียชีวิตด้วย
ครับ ครับ อันนี้ก็สองศพฮะ แต่อันนี้ ถือว่าเบากว่าไหม
คดีพันธมิตรเนี่ยเสียชีวิตสองศพ
คดีของคุณอภิษฎเนี่ยเสียชีวิต เก้าสิบเก้าศพนะฮะ เก้าสิบเก้า
คุณอภิษฎนั่นแหละปปชปปชไม่ฟ้อง
แต่คดีของคุณสมชายเนี่ยปปชฟ้อง
แต่เนื่องจากวันนี้สารยก
กรณีของคุณอภิษฎปีห้าสามนั่นก็คือ
ปปชไม่ฟ้องก็คือจบ ไม่เป็นคดีถูกไหมคะ
ไม่ได้เป็นคดีนะฮะอันนี้ก็คือมีการพูดกันถึงว่า
มีสองมาตรฐานอย่างนั้นอย่างนี้
โดยเฉพาะในกรณีของคุณคุณกรณีของคุณสมชายในคดีพันธมิตรเนี่ย
ปปชนั้นปปชนั้นแรกก็ว่าจะไม่ฟ้อง
แรกก็จะไม่ฟ้อง แต่ทำไปทำมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อืม แล้ว
ก็ต้องฟ้องตอนนี้ฟ้องไปแล้วก็ฟ้องไป
จนกระทั่งวันนี้สารตัดสินนะครับ
อันนี้ผมคงเล่าไล่เลียงประวัติเรื่องราวให้ให้ท่านผู้ชมฟัง
จะได้เข้าใจความเป็นมาแหมผมก็ไม่รู้จำได้ยังไงนะครับ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมจำได้เลยนะ
ก็คือเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะฮะ
ส่วนคดีของคุณอภิษฎมันเกิดปีห้าสาม นะครับ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าเรื่องนี้ถ้าคนที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
หมายความว่าในสถานะที่เป็นรับราชการ
อายการนี้ก็ยังมีสิทธิ์ที่สามารถที่จะเป็นตัวแทน
ในการฟ้องร้องเป็นตัวแทนได้

สมชายเนี่ย จริงๆตอนนั้นทำหน้าที่ นายก อ่าใช่ไหม ค่ะ นายก เหมือนกัน
ทีนี้ก็กลายเป็นข้อขัดแย้งกันนะครับว่า
ทำหน้าที่นายกถ้าเกิดผู้ที่เป็นทนายให้เนี่ย
ก็คุณสมชายเป็นนายกในขณะนั้น
แต่ถ้าเกิดคุณสมชายผู้ที่เป็นทนายเป็นอายการ
แล้วคนที่ฟ้องเป็นปปชมันก็จะยุ่งอะสิครับ

ท้ายสุดก็คืออายการก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ก็ทำให้คู่ความนี่ก็คือเป็นปปช เป็นผู้สั่งฟ้อง
คุณสมชายก็ต้องไปหาทนายมาต่อสู้เอาเอง
อันนี้คือมันขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของปปชเหรอคะคุณชูวิทย์
ที่กรณีดูแล้วใกล้เคียงกันแต่ว่าคดีหนึ่งฟ้องคดีหนึ่งไม่ฟ้อง

เป็นดุลพินิษฐ์ของทางปปชอยู่แล้ว

ผมก็คงจะไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นนะฮะ
เพราะไอ้คดีอย่างนี้ท่านเป็นอำนาจ พิจารณาของคณะกรรมการ
ปปชที่จะตัดสินที่จะดำเนินการยังไง

เพราะคดีอย่างนี้ก็คงจะไม่มีอะไรที่จะมากกว่านี้
ยกเว้นว่าปปชต่อไปจะอุทธรณ์

สำหรับคดีนี้ปปชจะมีการอุทธรณ์ต่อหรือเปล่า
แล้วก็ที่ยังต้องรอติดตามกันก็คือ ยี่สิบห้า สิงหาคมอีกเหมือนกัน

การเมืองเราจะไม่วิภาควิจารณ์วิเคราะห์ให้ฟังอย่างเดียว
ก็คือผมผมพูดให้ฟังนะเป็นว่าเล่าประวัติเล่าเรื่องราว อะไรต่าง
แต่ผมจะไปวิเคราะห์ให้มันลึกไปเนี่ยก็คงไม่ได้ท่านผู้ชมคงเข้าใจนะครับ
ให้เป็นข้อมูลพื้นฐานไว้นะคุณผู้ชมช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ช่วงหน้ามีอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ร้องเรียนมาโดยตรง หาคุณชูวิทย์เลยสักครู่เดียวค่ะ ครับ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะช่วงนี้ขอประชาสัมพันธ์กันหน่อยดีกว่าสำหรับเสื้อตัวนี้
หลายคนถามถึงนะคะสำหรับเสื้อของรายการเราชูวิตตีแสกหน้า
ให้ดูข้างหลังด้วยนี่ วิธีการง่ายมากค่ะคุณผู้ชม
ใครอยากได้เสื้อตัวนี้นี่เลยตามที่ขึ้นอยู่นะคะ
ใครยังไม่มีเราเป็นเพื่อนเพิ่มเพื่อนซะนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวรายวัน
อะไรก็ได้ติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์มาด้วยนะคะหลังความคิดเห็นนั้น
เราจะไม่เอาเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอทีวีแต่ว่าเราจะใช้เบอร์นี้แหละในการติดต่อกลับไป
ข้อความไหนที่ถูกใจทีมงานค่ะรับเสื้อที่ระลึกได้เลยนะคะ
เราจะแจกกันวันละสามรางวัล เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นวันแรกแล้วนะคะ
สิงหาไปจนถึงสิ้นเดือนนี้แล้วก็เราจะประกาศผู้โชคดี
ซึ่งตอนนี้นี่คุณชุวิตเป็นคนเลือกแบบด้วยใช่ไหมคะ?
นี่แจกนะสาม สามตัวทุกวัน นะท่านผู้ชมก็ส่งมาแล้วกัน อืม สามตัวทุกวัน
แล้วก็แจกทุกวันวันละสามตัวสามตัวอะวันนี้เรามาเข้าประเด็นเรื่อง สำคัญของเรานะครับ เออ
แจกของแล้วก็มาฟังหน่อยเรื่องนี้
คือเวลาคนที่มาร้องเรียนกับผมเนี่ยท่านผู้ชมครับก็มีคนจำนวนมากแหละครับ
แต่วิธีการที่ผมคัดเลือกเรื่องที่จะ นำมาเสนอเนี่ย
ผมก็ต้องเอาคัดเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็กระทบกับคนจำนวนมาก
หนึ่งในนั้นก็คือ เอ็นเวเดอร์เอ็นเวเดอร์เนี่ยเป็นมูลนิธิที่ไม่แสวงหากำไรนะครับ
มีการจับกลุ่มการค้ามนุษย์หลายกรณีด้วยกัน
หนึ่งในนั้นก็คือกรณีของ นาตาลีนะครับที่มีสารตัดสินไปแล้ว
มีการจำคุกกันตั้งเจ็ดแปดคนผมก็เคยพูดในรายการนี้แล้ว
มูลนิธิเอ็นเวเดอร์ได้มาร้องเรียนกับผมครับท่านผู้ชมครับ
ร้องเรียนกับผมนั้นก็เป็นประโยชน์
สิ่งที่ผมเอามาขยายก็ได้เห็นว่าเอ็นเวเดอร์เนี่ย
ได้ร่วมกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับในขณะนี้
เพื่อจัดการปัญหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
การค้ามนุษย์ในขณะนี้ถือว่าเป็นคดีสำคัญ
เป็นระดับนโยบายเลยที่รัฐบาลต้องการที่จะปราบปราม
การค้ามนุษย์ไม่ว่าการค้ามนุษย์เด็กนะฮะ
ซึ่งมูลนิธิเอ็นเวเดอร์เนี่ยมีข้อมูลนะครับ
และก็ไปสอบสวน หาแหล่งข่าวหาข้อมูล
จนกระทั่งนำมาซึ่งการจับกลุ่มหลายคดีด้วยกัน
คดีที่ผมบอกนาตาลีโกลักษณ์ไงจำได้ไหม
ใช่ คือตอนนั้นนี่ถ้าจำเนี่ยคุณผู้ชมถ้าจำกันได้ มีทั้งเป็นภาพที่ติดตามเข้าไปถึงการสอบปากคำคนที่ถูกหลอกมาค้าประเวณีข้างใน
เจ้าหน้าที่เอ็นเวเดอร์เองก็เป็นคนเข้าไปสอบปากคำเข้าไปสอบถามเองด้วย งานนี้ ผม
ก็ต้องถือว่าเอ็นเวเดอร์เนี่ยเป็นบุค
กลุ่มบุคคลมูลนิธิที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการค้ามนุษย์มาก
นะครับทีนี้ทำไมเอ็นเวเดอร์ต้องไปร่วมมือกับกรมการปกครอง
คุณมินครับท่านผู้ชมครับทำไมไม่ร่วมมือกับตำรวจล่ะ
กรมการปกครอง ทำไมต้องเป็นกรมการปกครอง
ภายในได้ครอบคลุมกว่าไหม ไม่ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับ
ก็คงกลัวตำรวจ กลัวข้อมูลรั่วไหลกลัวตำรวจ
เหตุผลเพราะว่าสมมุติละกันในกรณีที่
คุณมิ้นต้องเข้าใจว่าเป็นร้านเต้นอาโกโก้แถวสะพานควาย
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับ
มูลนิธิเอ็นเวเดอร์เนี่ยไปได้ข้อมูลมาว่ามีเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด
ย่านสะพานควายนะครับที่คนเข้าไปเที่ยวเป็นตึกแถวอะไรต่าง
คือบริเวณนี้มันเป็นแหล่งเก่าดั้งเดิมเลย
ที่มีการเต้นอาโกโก้แล้วก็ขายบริการ
อันนี้มีข้อมูลมาว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า๑๘
เมื่อเข้าไปจับกลุ่มก็พบเด็กต่ำกว่าสิบแปดจริง
เหตุการณ์นี้ก็มีการจับกลุ่มมีการอะไรต่างส่งฟ้องนะครับ
จนกระทั่งวันที่เก้าสิงหาเนี่ยคุณมิ้นครับกำลัง
ท่านกำลังจะตัดสินวันที่เก้าสิงหา
คดีนี้เหรอคะ อ่า คดีนี้ฮะ แต่คดีนี้ปรากฏว่ามันมีความผิดพลาด
เพราะมีการให้การขัดแย้งกันในระหว่างที่ ชั้นจับกลุ่ม
ไปสู่ชั้นสอบสวนค่ะชั้นจับกลุ่มเนี่ย
เอาเด็กต่ำกว่าสิบแปดถามเด็กดูเด็กยอมรับว่ามา ค้าบริการ นะ อา อ๋
ดูว่าใครเป็นเจ้าของก็บอกว่านายอากูเป็นเจ้าของชื่ออากู
มีนายสุชาติเป็นผู้จัดการนะครับมีนายนางไก่เป็นเชียร์แขกนะครับ
คือโดยปกติคุณมิ้นคงไม่ทราบผมจะเล่าให้ฟัง
สถานบริการอย่างนี้ผมเข้าใจผมรู้จักดี
คือตั้งมาเนี่ยอยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นปีแน่นอนครับ
ตำรวจท้องที่นั้นต้องรู้อยู่แล้ว นะครับตำรวจท้องที่รู้แล้วอืม
ประการที่สองนั้นสถานบริการต่างเหล่านี้ต้องมีใบอนุญาต
แล้วใครจะเป็นคนออกใบอนุญาตให้ก็ต้องตำรวจอีกแล้วครับ
ถ้าไม่มีใบอนุญาตแล้วเปิดได้ยังไง ถูกไหมครับ
ดังนั้นการตั้งใบอนุญาตเนี่ยก็ต้องมีเจ้าของต้องมีเจ้าสำนัก
ไล่ไปถึงว่าค้าขายทำธุรกิจก็ต้องมีผู้จัดการต้องมีผู้ถือหุ้น
ถามว่าเด็กเนี่ยต่ำกว่าสิบแปดเข้าไปเมื่อไปทำงานเนี่ยรู้ไหม
ระดับร้านเล็กอย่างนี้รู้อยู่แล้วครับว่าใครเป็นเจ้าของถูกไหมครับ
ใครเป็นผู้จัดการรู้อยู่แล้วครับซึ่งเด็กก็สารภาพว่ารู้
แต่ปรากฏว่าเมื่อเอาเด็กคนนี้ไปอยู่บ้านเกล็ดตะการ
คือคดีอย่างนี้เด็กไม่ถึงสิบแปดต้องใช้สหวิชาชีพ
ก็คือต้องใช้อายการเวลาจะสอบเด็กเนี่ยเป็นกฎหมายนะครับ
ก็ต้องมีนักสังคมสงเคราะห์นะครับ
มีอายการนะครับมีนักจิตวิทยา
ต่ำกว่าสิบแปดอันนี้เป็นกฎหมาย

เก็บไว้ที่บ้านเกรตการ
ทำไปทำมาก็มีเจ้าหน้าที่ไปบอกว่า
อุ้ยอยู่บ้านเกตการเนี่ย
มันอีกนานนะกว่าจะกลับบ้านได้
ใหม่ดีกว่าแล้วให้การใหม่อย่างนี้จะได้กลับบ้านเร็ว
ก็ปรากฏว่ามีการกลับคำให้การ
นะฟังคุณมิ้นฟังเข้าใจนะ
กลับคำให้การโดยการไปกล่อมเด็ก
ว่าถ้าอยู่บ้านเกร็ดตะการอีกนาน

ก็กลับบอกว่าคนนี้ไม่ใช่เจ้าของ

ท้ายสุดก็คือโยนไปให้เด็กรับรถ

เด็กรับรถบอกให้เด็กรับรถให้กัปตัน
คือการที่เรามีคดีค้ามนุษย์เนี่ย

การการคดีอย่างนี้เป็นคดีที่รัฐบาลจับจ้อง

และถ้าเกิดเด็กเนี่ยคนเดียวเนี่ย
แน่นอนครับผมเคยบอกอยู่หลายครั้งนะครับว่ามันทำไม่ได้

ชั้นจับกลุ่มมีการลงบันทึกการจับกลุ่มอะไรต่าง

การพูดหรืออะไรเนี่ยมันก็เป็นข้อเท็จจริงมากกว่า
หลังจากนั้นผ่านมามีการสอบสวนก็สามารถเปลี่ยนแปลงการสอบสวนได้นะฮะ
อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าพอไปเก็บไว้ที่บ้านเกรตการเด็กก็
มีคนไปบอกเด็กไปขู่เด็กอุ้ย
จะ เยียวยาไหมเนี่ยมีคดีอย่างเงี้ยนะมันอีก นานนะ กลัว ด้วย อืม
กว่าจะจบกว่าจะกลับบ้านได้คือเด็กเนี่ยเป็นคนลาว
กว่าจะกลับบ้านได้เนี่ยมันก็นานเพราะว่าต้องไปเก็บไว้ที่บ้านเกรตการกว่าจะสอบเสร็จ

มีคนไปบอกนะฮะคนนี้ก็คือคนสำคัญนี่แหละครับที่จะทำสำนวนการสอบสวนนี่แหละครับ
ก็ไปบอกให้กลับคำซะนะกลับคำให้การใหม่
ดังนั้นในวันที่เก้าสิงหาที่สารจะตัดสินเนี่ย
คุณมิ้นทราบไหมครับหนึ่งไม่มีเจ้าของ สองไม่มีผู้จัดการมันไม่มี
ปรากฏว่าคนที่มีชื่อเนี่ยซึ่งปรากฏอยู่ในคดีเนี่ยกลายเป็นแค่กัปตัน
ซึ่งตอนที่จับกลุ่มเนี่ยก็บอกแล้วกัปตันคนนี้ยอมรับแล้วว่าเป็นแค่กัปตัน
ผมเก็บเงินไว้เดี๋ยวผมจะไปส่งให้ผู้จัดการส่งให้เจ้าของอากู
นี่คือเหตุผลที่กรมการปกครองเนี่ย มีปัญหาขัดแย้งกับตำรวจในหลายๆกรณี
แต่ผมพูดในกรณีเดียวกันคือเอาเด็กเนี่ยผู้หญิงเนี่ยซึ่งเป็นเหยื่อไปเก็บไว้ที่บ้านเกรตการ
เหมือนกันเลยเหรอคะ เหมือนกันครับแต่ต่อมาปรากฏว่า
ไปแจ้งความเอาเด็กจากผู้เป็นเหยื่อผู้ต้องหา
เหยื่อเนี่ยจากผู้เสียหายเนี่ยกลับมาเป็นผู้ต้องหาครับ
ได้ด้วยเหรอคะ ได้ไปแล้วครับทำไปแล้วครับ
คือทำจากผู้เสียหายเด็กเนี่ยเป็นผู้เสียหาย
ต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นกลับมาเป็นผู้ต้องหา
โดยการให้ข้อหาดำเนินคดีเป็นข้อหาเที่ยวเสนอการขายบริการ
หรือดำเนินการเตร็ดเตรคำว่าเตร็ดเตรนี่คือไปเดินขายบริการ
คือจากการที่เด็กถูก เป็นเหยื่อ
ถูกเอามาค้าประเวณีกลับกลายเป็นว่าเด็กไปเสนอขาย
ครับ แล้วก็คดีแบบนี้ โอ้โห
ไปดำเนินการจับกลุ่มนะครับพอจะไปจับก็มีสายส่งข่าวแล้วครับนะครับ
ผู้จัดการก็ธรรมดาอยู่ทุกวันเจ้าของอะไรทุกอย่างอยู่ทุกวัน
พอจะไปส่งข่าวเด็กหนีเด็กหายนะปรากฏว่าจับไม่ได้

คือกรณีจากการค้ามนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่วิธีการทำงานง่ายคุณมินครับ

เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย
ถามว่ามาทำได้ยังไง
มีคนพามาไหมมีคนดูแลไหม

ถึงขนาดว่าไปตรวจมวลกระดูกครับ
เพื่อที่จะตรวจเช็คอายุใช่ไหมคะ?
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปด จริงหรือไม่จริงหรือเปล่า
ซึ่งวิธีการตรวจมวลกระดูกเนี่ยก็มีวิทยาศาสตร์

การบอกมวลกระดูกนั้นก็จะอายุไล่กันสักสองสามปี
นะครับคือเขาคงไม่ได้บอกอายุสิบห้าเป๊ะ
แต่เขาบอกว่าอายุระหว่าง สิบสี่ ถึง สิบหก ปี

มีการเปลี่ยนแปลงมวลกระดูกมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข
จนเป็นเรื่องเป็นราวครับว่าให้อายุ

เดี๋ยวนะคะ ทั้งหมดที่คุณชูวิทย์พูดมามันอยู่ในกระบวนการ สอบสวน ครับ

แต่ผมกำลังบอกว่ากรมการปกครองเนี่ยกับตำรวจเนี่ย
มีปัญหาความขัดแย้งกันในหลายกรณี
เพราะว่ากรมการปกครองเป็นคนจับ ตำรวจ เป็นคนสอบสวนเป็นคนสอบ
คือเท่ากับว่าเป็นการได้ข้อมูลไม่ตรงกัน
ระหว่างฝ่ายปกครองกับฝ่ายตำรวจ

สำคัญสิ คะเพราะว่า คดีนี้รัฐบาลจับจ้องไหม
แล้วผมถามว่าถ้าเกิดล้านเนี่ย
อยู่ใจกลางเมืองอย่างสะพานควายเนี่ย
คุณคิดว่ามันอยู่ในป่าในเขาหรือเปล่า
แล้วจะรู้ได้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของ

ใบจัดตั้งสถานบริการการดำเนินทางทางธุรกิจ
การขอเหล้าบุหรี่ยาสูบขาย
หรือแม้กระทั่งการเสียภาษี

แต่ปรากฏว่าคดีที่เบสที่สะพานควาย
ที่ของสอนอบางซื่อนี่
ปรากฏว่าท้ายสุดดำเนินการไปถึงศาลแล้ว
ไม่มีตัวผู้ต้องหามีอยู่คนเดียวครับเป็นกัปตัน
ถามว่าเราต้องการที่จะดำเนินคดีค้ามนุษย์กับเด็กเสิร์ฟเหรอ?

เราต้องการขยายผลซึ่งจับกลุ่มไปถึงเจ้าของ

ถูกไหมครับอย่างนี้มันถึงจะได้ผล
นี่ไงผมถึงบอกว่าสหรัฐอเมริกามันถึงให้เทียร์สองเราอยู่
เพราะว่ามันบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
นี่ไงผมถึงบอกว่ามันดำเนินการยังไงก็ไม่สำเร็จหรอกครับ
เพราะจะให้สหรัฐเนี่ยขยับจากเทียร์สองเนี่ยจากเฝ้าระวังจับตาเนี่ย
ก็เขาบอกเลยว่ามีเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของไทย
ยังมีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์

ยอมรับไม่ยอมรับนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ
คดีนี้เป็นคดีจริงเก้าสิงหาเนี่ยสารจะตัดสินนะครับ
ซึ่งกรมการปกครองไปจับปรากฏว่าตำรวจไปทำสำนวน
แล้วก็ไม่หาผู้ต้องหาจะปรากฏว่าไม่ได้

ทั้งที่ตอนจับกลุ่มเนี่ยจับกลุ่มจริงยอมรับจริง

โดยการไปขู่ไปเข็นพยานบอกว่า
จะได้กลับบ้านเร็วนะไม่งั้นก็อยู่บ้านเกตการต่อไป

ได้เข้าใจโดยภาพรวมก่อนว่าปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ย

จนกระทั่งไปหลุดเอาตอนท้ายอีก
หวังว่าการปฏิรูปตำรวจที่จะเกิดขึ้น

ก็นั่นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการแก้ไข
ผมก็พูดให้เป็นให้เข้าใจก่อนว่า
ผู้ที่มาร้องเรียนกับผมเนี่ยมีตัวตน
เป็นถึงขนาดผู้อำนวยการมูลนิธิอินเวเดอร์

ก็มีผลงานในการจับกลุ่มมาหลายครั้งหลายคราเลย
เห็นกันตามหน้าจอโทรทัศน์ครับครับ
ฝากไว้คุณผู้ชมฝากไว้เรื่องนี้
เชื่อว่าหลายคนดูอยู่หลายคนฟังแล้ว

ไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นแบบนี้
แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีคนที่เป็นแบบนี้อยู่
เดี๋ยวเราต้องรอติดตามเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ

ช่วงหน้าต้องกลับมาดูอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ปัญหาน้ำท่วมค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณว่าคุณว่าแปลกไหมคุณมิ้นเรื่องการ
ค้ามนุษย์เนี่ยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของร้านนะคุณคุณคุณรู้สึกถึงเรื่องอะไร
ที่ประหลาดเช่นเช่นหนึ่งตำรวจเช็คมือถือก็ได้ไหม

เห็นว่าเจ้าของร้านเนี่ยมาอยู่เป็นประจำ

เพราะว่าการค้ามนุษย์เป็นหนึ่งในมูลฐานการฟอกเงิน

ก็สามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้

ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงคำให้การ
หรือว่ามีการช่วยเหลือกัน

เพราะสมมุติว่าไปจับที่แม่ห้องศร

แล้วปรากฏว่าไปเอาให้ตำรวจท้องที่ทำเนี่ย

เออนะครับซูเอียครับ

ไปกลับคำให้การไปบอกเด็ก
คือถ้ารักษณะแบบนี้ทำได้เนี่ย

คดีอื่นเนี่ยก็จะทำอีก

ผมว่าผู้การท่านนั้นเท่าท่าเลยนะตรงไปตรงมา
คือคนดีคนตรงผมก็บอกว่าตรง
ให้ผู้การกรชัยปคมทำเลยอย่าไปให้ท้องที่ทำ
เพราะถ้าให้ท้องที่ทำเนี่ยอย่างที่บอกแล้วครับ
มันจะมีปัญหาซูเอียกัน
ดังนั้นจับที่สะพานควายเนี่ย
ตอนจับกลุ่มเป็นอย่างหนึ่งพอไปถึงที่ศาลปรากฏ

ค้ามนุษย์ไปจับอีกปรากฏว่าตอนจับกลุ่ม
บอกว่าคนนั้นเป็นเจ้าของคนนี้เป็นเจ้าของ

พอถึงศาลปุ๊บปรากฏว่าคนที่ผิดเนี่ย

แล้วสหรัฐอเมริกาก็ถึงไม่ขยับให้ไทยเราสักที

ถ้าบอกว่าอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างจริงจังเพราะว่า
คือยอมรับว่าเห็นความตั้งใจในการที่จะปรับเปลี่ยน
เรื่องน้ำท่วมนี่แหละครับ คือคือ คือ ท่านผู้ชมครับ โอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่ มาก

ผมถามหน่อยเถอะครับปีหน้าจะมีอีกไหม
ปีหกหนึ่งก็อาจจะมีอีกเพราะมันเป็นเหตุการณ์ธรรมชาติ

พอมีเรื่องขึ้นมาคนทุกคนก็ปัดกันหมดแล้วครับ
อย่าไปพูดเรื่องเคือนอย่าไปพูดเรื่องอ่างเก็บน้ำ
มันไม่ได้แตกมันแตกหรือไม่แตกมันก็ท่วมไปแล้ว
ตลกดีที่ประเด็นมันกลายไปอยู่ที่แค่ว่า

ก็คือเป็นกรณีตัวอย่างซึ่งจะป้องกันในปีถัดไป
ถ้าเราไม่ได้เป็นกรณีตัวอย่าง
วันนี้เราก็พูดได้แต่ว่า
อย่าไปพูด น้ำมันท่วมไปแล้ว
หรือว่าข้อที่สอง
เราควรที่จะเอาเป็นกรณีตัวอย่างนะฮะ

หาวิธีเตือนภัยไหม

เตือนภัยเป็นประเด็นมากเพราะว่ามีคนที่เขาประสบภัย

มันท่วมที่แรกเนี่ย ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซน อ่า
หลังจากนั้น ยี่สิบ นาทีจากระดับเอวขึ้นมาถึงระดับคอ
แล้วกว่าจะเข้าอำเภอเมืองเนี่ยสิบโมงเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมง
มีเวลาเกือบสามชั่วโมง สามารถที่จะเตือนได้
แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่มีไม่ได้ยินไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น
นั่นก็คือสกลนคร ซึ่งเราบอกหลายครั้งแล้ว
ว่าถ้าเกิดเราเป็นกรณีตัวอย่างต่อไปเนี่ย
เรามีการเตือนภัยลักษณะการเตือนภัยเนี่ย
จะเป็นแบบบ้านอย่างที่คุณมิ้นว่า
คนที่โพสต์เนี่ยมีเวลาตั้งสามสี่ชั่วโมงอย่างน้อย

แต่ปรากฏว่าไม่ได้เตรียมตัว
ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดจะเตือนภัยที่ดีกว่านั้น
เหมือนต่างประเทศเนี่ยมันต้องมีเจ้าภาพสักคนนึง
หน่วยงานไหนล่ะครับที่จะเป็นเจ้าภาพ
แจ้งเตือนในเรื่องเกี่ยวกับอุทธกภัย

ป้องกันบรรเทาหรือว่ากรมชนประธาน

แล้วมันต้องมีเจ้าภาพสักคนหนึ่งนะครับ
ต่างประเทศเนี่ยเขามีหน่วยงานเฉพาะเลยในการเตือนภัย
และการเตือนภัยของเขาเป็นทางการ
อันนั้นหมายความว่าเขาเจาะจงไปเลยไม่ใช่บอกทั้งภาค
ประชาชนก็ไม่ไปสนใจหรอกครับโอ้ภาคเหนือทั้งภาค
ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานทั้งภาค
คือต้องระบุเจาะจงนะครับ
ในกรณีของสกลนครเนี่ยเป็นกรณีเฉพาะเลยนะครับ
เหตุผลก็เพราะว่าอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเนี่ย
น้ำล้นและก็เห็นสภาพว่าแตก
ก็พูดง่ายว่า ยี่สิบ เมตรที่ผมไปดู
ลึกประมาณสี่เมตรน้ำไหลทะลักออกมาเข้าตัวเมืองสกลนคร
สกลนครเป็นแอ่ง น้ำก็ทะลักเข้าไป
พอทะลักเข้าไปเนี่ยที่ที่จะระบายมีที่เดียวคือหนองหาน
น้องหานก็คือแก้มลิงล่ะครับ
ที่จะระบายเอาน้ำไปเก็บไว้และระบายสู่ลำน้ำก่ำไปสู่แม่น้ำโขง
ซึ่งระยะทางคุณมิ้นทราบไหมครับว่าไกลแค่ไหน เท่าไหร่คะ?
กิโลครับ ลำน้ำเนี่ยก็เหมือนสายยางนี่แหละครับ กิโล
ที่จะระบายสายยางมันเล็กเพราะลำน้ำก่ำเป็นแค่ลำน้ำ
เพื่อจะระบายไปสู่แม่น้ำโขงมันก็ไกล
ดังนั้นน้ำมันก็กักไว้อยู่ที่สกลหรือเรียกว่าแอ่งสกลนี่แหละครับ
เตือนภัยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะพลาดไม่ได้
ปรากฏว่าการเตือนภัยไม่มีนะครับผมก็บอกว่าอย่างนี้เป็นกรณีตัวอย่าง
วันนี้ลอง ดูท่านนายกนะครับ อืมลงพื้นที่นะคุณ
พื้นที่ไปบิ๊กคลินิ่งซึ่งผมก็บอกแหมมันต้องผูกลิฟตบิ้นกันด้วยนะที่ไม้กวาดเนี่ย
ท่านบอกว่าท่านลงพื้นที่เนี่ยจะสั่งการให้ไปดูเรื่องของความเสียหายให้ เยียวยาผู้ประสบอุทกภัย ครับ
ให้มากที่สุด มีริบบิ้นด้วยเหรอคะ ครับ ก็ก็ก็ผมเห็นอะไรก็ท่านกวาดอยู่ ผมเห็นท่านกวาด กวาดอยู่มีริบบิ้นอยู่
ก็เลยยังไม่อ่านเนี่ยรู้ไหมฮะก็ยังไม่มั่นใจนะคุณมิ้น
มุกดาหารอีกหลายที่นะคุณ คือสถานการณ์คลี่คลายแต่ยังไม่ดีขึ้น
ยะโสล่ะ ใช่แล้วยังมีอีกหลายที่ที่ตอนนี้จะมีมวลน้ำก้อนใหญ่ไหลลงมาอีก

ตะวันออกตรงนี้ยังต้องเจอฝนตกหนักอยู่
น่ะสิครับนั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิครับไม่เห็นต้องรีบนะครับ บอกมาแล้ว
อย่างไรก็แล้วแต่เราเอากรณีนี้เป็นตัวอย่างการเตือนภัย
และที่สำคัญปรากฏว่าอะไรเมื่อวานนี้ก็มีข่าวอีกนะ
เขาลงมาลงเรืออะไรเนี่ย มีเรืออะไรใหม่ๆอยู่ใกล้ๆไม่เอามาใช้นะ ทาง
ทางผู้ที่ดูแลทางปคใช่ไหมเขาชื่ออะไรนะ
สุภาพสตรีผู้หญิงที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลอยู่เนี่ย
เขาก็บอกว่านี่ไอ้ที่เห็นเนี่ยนะ มันไม่มีคนขับ
เออ นะ ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเอ๊ะไม่มีคนขับเนี่ย มีไว้ เฉยๆเหรอคะ
เรือที่เก็บอยู่ใหม่ที่เห็นว่าใหม่เนี่ยนะ
ก็เพราะว่าเรือต่างเหล่านี้เป็นเรือเฉพาะ
หมายความว่าเป็นเรือที่ต้องใช้คนขับเนี่ยที่เป็นเฉพาะ
คือมีความรู้ความเชี่ยวชาญ เฉพาะ ด้านเท่านั้น เออ มีความรู้ความ เชี่ยวชาญขับโดยเฉพาะ
คุณว่าอย่างนี้มัน แล้วซื้อมาจะได้ใช้ไหมคะ?
แก้ตัวไหมอย่างนี้ถือว่าเป็นการแก้ตัวไหม
นี่แหละครับระบบราชการไทยแล้วก็คือทุกคนก็ไม่แก้ไขแล้วครับ
เรือพวกนี้มันยังขับไม่ได้มันเป็นเรือโดยเฉพาะมันต้องอาศัยคนขับที่มีผู้เชี่ยวชาญ
นี่คือลักษณะของข้าราชการไทยที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้
และประชาชนอย่างสกลนครเนี่ยก็จบนะฮะท่วมโดยที่ไม่รู้ตัว
โดยที่ไม่มีการเตือนภัยเมื่อมีการพูดถึงนะ
เราก็เอาเป็นตัวอย่างซะเพราะว่ามีผู้มีอำนาจก็บอกว่า
อย่าไปสนใจนะมันก็ท่วมทุกที่แหละ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็อาจจะมีท่วมอีก
เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าสถานการณ์จริงก็หนักขึ้นทุกปีนะคุณชุวิต
คำพูดบางคำนะฮะก็ไปแปลงซะเช่นน้ำท่วมก็บอก
ไม่ใช่น้ำท่วมหรอก น้ำรอการระบายเห็นไหม รอ
ต่างกันตรงไหนคะ ไอ้อ่างเก็บน้ำเนี่ยมันไม่ได้แตกหรอก
มันทำนบมัน เออทำนบถูกกัดซ้อ ถูกกัดซ้อ
แล้วมันต่างกันตรงไหนคะ เห็นไหมล่ะครับ
นี่คือสิ่งที่เราได้แต่แก้ตัวกันไปวันแต่ว่า
เราไม่ได้ไปหาที่ปัญหาจริงว่าเราจะมีวิธีป้องกันอย่างไร
หรือวิธีการเตือนภัยอย่างไรนะครับดังนั้นวันนี้ผมก็พูดให้ฟัง
ติดต่อกันมาสองวันเพราะผมไปที่สกลนคร
แล้วก็เห็นความเดือดร้อนของประชาชนจริงครับ
แล้วมันไม่ได้จบที่สกลนครมันอาจจะเกิดที่จังหวัดไหนอีกก็ได้

เพราะว่าไม่มีจังหวัดไหนเลยครับที่เราในอดีตที่เราบอกว่า

มีแต่ว่าโดนท่วมไปแล้วไม่รู้เรื่องแล้วเราค่อยมาพูดกัน
แล้วเราก็ท่วมซ้ำท่วมซากกันอยู่แบบ นี้นะคะ ครับครับ
อย่างที่บอกว่าเรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ย มนุษย์อาจจะสู้ไม่ได้
แต่อย่างน้อยป้องกันบรรเทาน่าจะพอทำได้

อยากให้คนไทยทุกคนใช้ความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกัน
แก้ไขปัญหาบรรเทาทุกข์ในช่วงเวลาแบบนี้
ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งเพราะฉะนั้น
เรื่องของการบอกว่าใครผิดใครถูก

ตอนนี้สิ่งสำคัญคืออย่างที่คุณชุวิตบอกมากกว่าว่า
แล้วเราจะทำยังไงให้ในอนาคตไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เรื่องปัดความรับผิดชอบลืมไปก่อนดีไหมคะ
ประชุมกันทำให้เป็นเคสตาดี้วางแผนและป้องกัน
เพื่อที่ภายในภายภาคหน้ามันจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้
หรือ อย่างน้อยมันก็น้อยกว่านี้เตือนภัย
เรื่องเตือนภัยสำคัญมาก นี่สิครับต้องมีการเตือนภัย

เพราะฉะนั้นหวังว่าภาครัฐก็จะตอบสนองในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
วันนี้เราตีแสกหน้ากันสามเรื่องไปก่อน
พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อว่าเราจะตีแสกหน้ากันเรื่องอะไร